กลับมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องของพุษากันหน่อย

แต่พุษาพันธุ์นี้ที่จะพูดถึงเป็นพุษาพันธุ์นมสดนะครับ
เขาบอกว่าเกษตรกรรายนี้เป็นชาวจังหวัดอ่างทอง
ลูกเอาไว้เพียงแค่ต้นเดียวแต่สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมเลยครับ
เพราะว่าขนาดของมันใหญ่แบบนี้เลยครับเจ้าพุษา
ไข่เป็ดใช่ไหมคะใช่ครับสีขาวนี่คือไข่เป็ดนะ

คือไข่เป็ดจะใหญ่กว่าไข่ไก่ด้วย

คือขนาดของมันถ้าไปเทียบกับผลไม้ก็เท่ากับฝรั่ง

นายวัญชัยบัวทองอายุห้าสิบสามปีเกษตรกรตำบลมหาดไทย

เขานั้นได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ
หลวงราชการที่เก้ามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตครับ
ด้วยการทำนาปลูกผักทำสวนที่น่าทึ่งก็คือ
สวนของนายวัญชัยนะครับมีต้นพุษาพันนมสดอยู่เพียงแค่ต้นเดียวนะครับ
แต่ว่าให้ผลผลิตดีออกดอกออกผลเก็บขายได้ทั้งปีกว่าหมื่นบาทเลยทีเดียวครับ
นายวัญชัยบอกว่าซื้อต้นกล้าพุษาพันนมสดมาปลูกได้ห้าปีแล้วนะครับ
โดยทุกปีที่ผ่านมาเก็บผลผลิตขายได้เพียงเล็กน้อย
แต่ว่าภายหลังเนี่ยเขาเพิ่มความเอาใจใส่ดูแล
บำรุงพุษาที่มีอยู่เพียงต้นเดียวเป็นอย่างดีนะครับคุณผู้ชมครับ
ปรากฏว่าต้นพุษาออกลูกดกทั้งปีมีผลผลิตขนาดใหญ่เท่ากับไข่เป็ด
รสชาติอร่อยหวานมันกรอบอร่อยส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บผลผลิตไปขายตามสถานที่ราชการ
ราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ถือว่าได้ผลผลิตดีเกินคาด
ถ้าอยากจะให้ลูกใหญ่แล้วมันรสชาติดีแบบนี้ต้องทำไงน้องใบตอง
เขาบอกว่าพุษานมสดเนี่ยนะคะใช้เวลาเขารดน้ำหรืออะไรเนี่ย
เขาจะใช้นมสดก็คือใช้น้ำหมักผสมนมสดแล้วก็รสต้นไม้ลงไปเลย
แล้วรสชาติเขาก็จะมีกลิ่นของนมสดอยู่ในนั้นด้วย
นี่ขนาดพุษายังทานนมเลยคนเราเด็กๆควรจะต้องทานจะได้สูงไวใช่
ถูกต้องมีแคลเซียม มีแคลเซียมนะครับ
ทานนะมันจะหวานมันกรอบ
ดูแวบแรกดิฉันยังแยกไม่ออกระหว่างแอปเปิลเขียวกับพุทราเลยนะบางที อะค่ะ ใช่ลักษณะ คล้ายๆแอปเปิลเขียวเหมือนกันนะคะแต่ว่าเล็กกว่านิดหนึ่งเท่านั้น เอง อาครับ อา ใช่ ค่ะก็เป็นไอเดียดีๆนะคะ
เป็นวิธีการปลูกพืชแบบใส่ใจนะคะก็สำเร็จไปแล้วหนึ่งรายนะคะ